นี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนงานชาวกัมพูชาในแคมป์คนงานเลยค่ะ
แต่ว่าต้องฟังดีเพราะว่ามันมีเรื่องซ้อนเรื่องกันอยู่อีก

คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งว่าในแคมป์คนงานเนี่ยเนี่ย
มีคนที่เขาบาดเจ็บเจ้าหน้าที่ก็ไปถึงพยายามจะประถมพยาบาล
นี่คือจุดนิคมพัฒนานะคะเจ้าหน้าที่สว่างพรกุศลระยอง
คนงานตรงนี้อยู่ที่ตำบลมะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนาค่ะ
มีคนงานต่างด้าวเป็นชาวกัมพูชาเจ็บอยู่คนหนึ่ง ปฐมพยาบาล
แต่จังหวะที่กำลังปฐมพยาบาลคนเจ็บคนนี้คุณผู้ชม
มันมีอีกเรื่องหนึ่งซ้อนเข้ามาก็คืออ้าวไปพบอีกศพหนึ่ง
เป็นคนงานต่างด้าวเหมือนกัน อยู่ใต้ท้องรถกระบะ
จอดอยู่ในแคมป์คนงาน ศพถูกทับจมลงไปในโครน
แทบมองไม่เห็นเลยคุณผู้ชมแล้วกู้ภัยเขาบอกว่าเขางง
งงก็เพราะว่าได้รับแจ้งว่ามีคนเจ็บคนเดียว
แล้วอีกศพหนึ่งที่อยู่ใต้ท้องรถคืออะไรอะ มาถึงเจออย่างนี้เลย
พอเจอศพที่อยู่ใต้ท้องรถนะคะครับกลุ่มคนงานที่มามุงดูสามสิบกว่าคนอะ
เป็นยังไง ไปเลยเหรอ แตกคือกันไปคนละทิศคนละทาง อ้าว
เหมือนกับรู้อยู่แล้วว่ามีอีกศพหนึ่งอยู่ใต้ท้องรถ
แต่ไม่ยอมแจ้งเจ้าหน้าที่ตั้งแต่ต้น แจ้งแต่เรื่องคนเจ็บ
แจ้งแต่คนเจ็บที่นอนอยู่ปฐมพยาบาลคนเจ็บอ้าวแล้วอีกศพนึงอะใต้ท้องรถอะ
พอเอาร่างของผู้เสียชีวิตออกมาจากใต้ท้องรถนะคะ
ก็ต้องแจ้งตำรวจสพนิคมพัฒนาให้มาตรวจสอบค่ะ
วันนี้คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้
ไปคุยกับกู้ภัยที่เขาไปช่วยเหลือนายนัทพงศ์
อายุสี่สิบเอ็ดปีเขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุมีกลุ่มคนงานเจ็ดแปดคน
ล้อมวงดื่มเหล้ากันหลังเลิกงานพอดื่มเหล้าปุ๊บ
เมาทะเลาะกันเรียกให้คนงานอีกกลุ่มประมาณสักแปดเก้าคน
ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาสมทบกลายเป็นทะเลาะกัน
ถึงขั้นชกต่อยกันนะคะกลุ่มคนงานที่นั่งดื่มเหล้าอยู่
เห็นว่าสู้ไม่ได้คนน้อยกว่าขึ้นรถกระบะพยายามจะขับหนี
แต่ถูกกลุ่มรถจักรยานยนต์ขี่ล้อมรถกระบะเอาไว้
คนขับกระบะเลยตัดสินใจชนเลย อืม
ชนเพื่อแหวกแหวกกลุ่มรถจักรยานยนต์ให้หลบไป
ก็เลยชนรถจักรยานยนต์ล้มคนกระเด็นได้รับบาดเจ็บ
ก็เลยแจ้งกู้ภัยว่ามาตรวจสอบหน่อยมีคนเจ็บคนนึง
ก็ปฐมพยาบาลคนเจ็บคนนั้นอยู่อะแล้วก็เดินดูรอบรถกระบะอ้าวมีร่างของชายชาวต่างด้าวถูกล้อรถกระบะด้านซ้ายทับจม
อยู่ด้วยแล้วเสียชีวิตแล้วด้วยก็เลยรีบนำร่างขึ้นมาตรวจสอบค่ะ
เพราะถูกรถทับหน้าคว่ำจมโครน
บาดแผลอื่นก็ต้องรอตรวจสอบอย่างละเอียดว่าบาดแผลอื่นเกิดจากอะไร
แต่เรื่องที่น่าแปลกอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นเรื่อง
กู้ภัยบอกแปลกก็ไหนคุณแจ้งว่ามีคนเจ็บแค่คนเดียว
แล้วคนตายใต้ท้องรถทำไมไม่มีใครพูดถึง
แล้วพอเจ้าหน้าที่กู้ภัยเจอศพที่อยู่ใต้ท้องรถ
ทุกคนดูตกใจคนงานทุกคนดูตกใจแตกฮือกันไปคนละทิศคนละทาง
บอกว่าตอนที่แบบว่าไปเจอศพที่อยู่ใต้ใต้ล้อเนี่ยคือคนตรงนั้นที่มุงดูกันอยู่คือแตกฮือกัน ใช่ครับก็จำนวนนึง
จำนวนนึงเริ่มถอยออกห่างแล้วก็ออกจากจุดเกิดเหตุ

เพราะว่าตอนที่เราไปเนี่ยไม่มีใครแจ้งไม่มีใครแจ้งเราว่า มีผู้ เจ็บ

ซึ่งจริงแล้วคนจำนวน สามสิบถึงสี่สิบ คนเนี่ยน่าจะเห็น
คล้ายกับว่าพอมีเรื่องกันแล้วพอฆ่ากันตายแล้วก็มาจัดฉากอย่างนั้นเหรอคะ
ก็ชาวบ้านนะครับชาวบ้านเก่าว่าอย่างนั้นนะครับ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์เก่าว่าอย่างนั้นแต่ทีนี้เราก็ต้องรอการสอบสวนของเจ้าหน้าที่นะครับ

เบื้องต้นเท่าที่เราเห็นนั้นน่าจะเสียชีวิตจากอะไรคะร่างกายเขาแขน อะไร เอ่อ
เบื้องต้นนะครับเท่าที่ผมสังเกตการณ์คือด้วยการที่ว่าผู้ชายผู้เสียชีวิตเนี่ยนอนคว่ำหน้าอยู่
แล้วถูกกดทับด้วยล้อหน้าของรถยนต์ ซึ่งตรงนั้นเป็นโคลน
หน้าที่คว่ำลงไปกับโคนเนี่ยก็จะต้องขาดอากาศหายใจแน่นอน
คุณสุชาดาทีมข่าวของเราก็เลยไปที่จุดเกิดเหตุที่เป็นแคมป์คนงาน
มีโต๊ะไม้ที่กลุ่มคนงานชอบล้อมวงดื่มเหล้ากันก็มีขวดเบียร์เปื้อนโครน
มีรอยล้อรถที่พุ่งชนแล้วก็เหยียบผู้ตายจนเป็นหลุมลึกอยู่ตรงนั้น
ทีมข่าวของเราได้คุยกับนางสาวสุกัญญาอายุยี่สิบปีเขาพักอาศัยอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเห็นกลุ่มคนงานที่แคมป์เอาเบียร์มาดื่มกันสามรังแน่
แล้วก็มีคนงานอีกกลุ่มมาสมทบแล้วกลายเป็นทะเลาะกัน
เธอเนี่ยพอจะฟังภาษาของชาวกัมพูชาได้นิดหน่อยจับใจความได้ว่า
มีผู้หญิงร้องไห้ขอไม่ให้มีเรื่องกันแล้วมีเสียงผู้ชายพูดขึ้นมาว่า
กูไม่ตีมันหรอกเดี๋ยวโทรศัพท์ไปบอกนายจ้างมัน
แล้วก็มีเสียงเอะอะโวยวายต่อยกันตีกันจนสู้ไม่ไหว
ขับรถกระบะชนแล้วก็เหยียบร่างผู้ตายจนจมโครน
เธอบอกว่าผู้ก่อเหตุน่าจะตั้งใจชนแล้วเหยียบร่างของผู้เสียชีวิตเอาไว้ใต้ดิน
แล้วไม่ยอมแจ้งเจ้าหน้าที่ว่ามีศพอยู่ใต้ล้อรถอยู่ใต้ดิน
คล้ายกับว่าทำเนียนอำพรางฝังดินไปเลยก็แล้วกัน

คุณสุชาดาไปพบกับชาวกัมพูชาคนนึงที่เป็นกลุ่มคนงานที่ขี่รถจักรยาน
ยนต์พ่วงข้างเข้าไปสมทบกับผู้ตายนะคะชื่อว่าในเจาะ
เขาบอกว่าผู้ตายเป็นเพื่อนที่อยู่ในแคมป์
รับงานไปเทปูนอยู่ในแคมป์นี้ได้สองสามเดือนแล้ว
ตอนเกิดเหตุกลุ่มคนงานจุดที่เกิดเหตุ
เพื่อนดื่มเบียร์แล้วก็หาเรื่องแล้วก็ทะเลาะกัน
เขากับเพื่อนคนอื่นก็ชวนกันไปสมทบ
เพื่อจะพาผู้ตายกลับแคมป์แต่อีกฝ่ายไม่ยอมจบ
หาเรื่องต่อก็เลยพยายามจะเจรจาพยายามจะคุย
คาดว่าก็คงกลัวว่าสู้ไม่ไหว
หนีขึ้นรถกระบะไล่ชนคนตายเฉยเลย
ชนเขาทั้งที่เขาไม่ได้มีอาวุธอะไรนะคะ
เขาพยายามจะหนีด้วยซ้ำเหมือนกับว่าจงใจฆ่าเพื่อน
ชนเหยียบให้จมโคลนนะคะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ คนที่ตายเขาเป็นคนยังไงอะทำไมเขาถึงต้องโดนชนตายขนาดนั้นน่ะ เขาเป็นคนเขาเป็นคนดีครับ ดีแล้วไม่ค่อยพูดจาหรอก ฝั่งนู้นเขากล่าวหาว่าเราเอามีดไปจะแทงเขาเขาก็เลยเอารถชนอันนี้จริงไหม เราคิดว่าเขาจงใจที่จะเหยียบแล้วก็ซ่อน มันไม่จริงหรอกครับ จงใจจริง
คือลักษณะการเหยียบจมดินขนาดนั้นก็คือกะเอาให้ตาย ใช่

ตำรวจสพนิคมพัฒนาสอบปากคำผู้ก่อเหตุและคุยกับพยานนะคะ

ตำรวจบอกว่าผู้ตายนั่งดื่มเบียร์กับคนก่อเหตุแล้วทะเลาะกัน
ผู้ตายเรียกให้เพื่อนมาช่วยแล้วก็มีการขับรถชนกัน
ผู้ก่อเหตุเขายืนยันว่าเขาไม่เห็นผู้ตาย
ไม่ได้เป็นการตั้งใจอำพรางศพ
เขายืนยันว่าชนคนคนเดียวที่บาดเจ็บแล้วก็แจ้งกู้ภัย
ก็เลยแจ้งข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะคะ
เดี๋ยวก็ต้องตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียดนะคะ
ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นก็ให้ประกันตัวไป
แต่ผู้ก่อเหตุก็ไม่ได้กลับไปที่แคมป์ที่มันเกิดเหตุนะคะ
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตญาติก็จะนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ

แปลกค่ะแต่คนขับรถกระบะอ้างว่ารู้แค่ชนคนเจ็บ
แต่ไม่รู้ว่าอ้าวเหยียบอีกคนนึงอยู่ใต้ท้อง
เออ อ้าว